ขอบคุณตำรวจฉะเชิงเซาก่อนเลย
เพราะผมเรียกร้องไปบอกว่าต้องจับให้ได้
จะปล่อยให้มันอุกอาจแบบนี้ไม่ได้
คุณผู้ชมนึกออกแล้วล่ะว่าข่าวไหน
ไอ้ข่าวที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์ซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วยิงปั้ง

กลางวันแสกแล้วโอ้โหคนเดินเยอะแยะผมเรียกร้องให้จับให้ได้
จับได้แล้วครับตำรวจสุดยอดจริง
ขี่กันมาสองคนแต่งานนี้ทำงานกันสามคนคุณผู้ชมฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เย็นวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา
นักเรียนอาชีวะแห่งหนึ่งที่ฉะเชิงเศร้า
ขี่จักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาบอกนะ
จะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแต่ดันมาถูกวัยรุ่น
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาสามคนนะ

แล้วก็มาประกบแล้วยิงใส่จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน
แล้วบอกว่าอะไรรู้ไหม

ยิงขู่ไม่คิดว่าจะมีคนเจ็บมันอ้างแบบนี้ไม่ได้ฮะ
คุณผู้ชมครับล่าสุดพลตำรวจตรีณเรวิทสุคลทวิทย์
สุดยอดครับแล้วก็ทีมงานของท่านด้วย
ท่านผู้ประคับการตำรวจภูทรจังหวัดฉะเชิงเซา

ร่วมกันสอบสวนนายสุภโชคแทร่ตั้นอายุยี่สิบเอ็ดปี
และเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีอีกสองคน
ที่เป็นผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุ
พร้อมของกลางปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ

ที่ในข่าวสงสัยว่าทำไมยิงนัดเดียว
แล้วมันมีตั้งหลายรูมันเป็นลูกซองสั้น
นัดเดียวแต่พอยิงไปมันแตกมันหลายเม็ด
นี่ครับลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์มันเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะ
แล้วก็จับได้พร้อมเสื้อผ้าที่สวมใส่วันก่อเหตุด้วย
บุกไปจับได้ที่บ้านพักในอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนี่

ทั้งสามคนยอมรับสารภาพ

แบบนั้นคิดว่าจะไม่มีใครเจ็บหรือหมั่นเขี้ยวขึ้นมา
นายสุประโชคเป็นคนยิงครับคุณผู้ชมฮะ
เบื้องต้นทั้งสามคนถูกแจ้งข้อหา
ร่วมกันพยายามฆ่าและนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดฉะเชิงเทราในวันนี้
หมดคดีแล้วกลับเนื้อกลับตัวซะนะน้องนะ